ดูเหตุการณ์ในช่วงบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมา
สำหรับงานแถลงข่าวของศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นจริง
ได้จัดอะไรให้เป็นทางการมากมายนักนะครับก็คือ
แล้วก็ให้สื่อมวลชนนั้นได้ถ่ายทำการฝึกซ้อม
เพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันแชมป์โลกครับ

เพราะว่าเฟซบุ๊คส่วนตัวของเจ้าตัว
ก็มีการเปลี่ยนนะครับรูปภาพหน้าปก

เป็นรูปที่ถ่ายคู่กับน้องจ้าจ๋า
ในระหว่างเข้าพิธีมั่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ซึ่งบรรดาแฟนคลับก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับนะครับขอให้ศรีสะเกดนั้นป้องกันแชมป์ต่อให้ได้นานครับ
ก่อนหน้านี้นี่ไม่ได้เปลี่ยนรูปมานานมากพอสมควรเหมือนกันนะครับศรีสะเกด
แล้วก็น่าจะมีกำลังใจในการฝึกซ้อมมากขึ้นหลังจากนี้

เพื่อ ตอบคำถามกับสื่อมวลชนเรื่องของ ความเป็นมาเกี่ยวกับ แฟนคนใหม่เนี่ย
ที่มีการประกาศมั่นแบบสายฟ้าแลบ
ศรีสะเกดก็บอกว่าคุยกับน้องจ๊ะจ๋าได้สองเดือนครับ
ก็เลยขอมั่นเลยอยากให้ฝ่ายหญิงเนี่ยมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยครับมีความมั่นคงพอแล้วก็จะไม่ทิ้งนะครับ
งั้นเดี๋ยวจะมีกระแสข่ายว่าศรีสะเกดเป็นคนเจ้าชู้ก็เลยคิดว่ามั่นไว้ก่อนเลย
ก็จะหาเลิกแต่งงานพร้อมกับยืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการคบซ้อนในช่วงที่ยังมีปัญหากับทางน้องเก๋อยู่นะครับ
แต่ว่าอยากให้เรียงลำดับแล้วก็จะได้เป็นคนถามศรีสะเกดด้วยตัวเอง
เนื่องจากว่านักมวยเนี่ยก็ไม่ได้พูดเกะอะไรมากมายนะครับ
แล้วก็อยากจะให้เจ้าตัวนั้นได้ตอบคำถามโดยมีการคิดก่อนสักนิดนึง
แต่ว่าเป็นการตอบถามสดนะครับเพราะว่าออกมาปุ๊บเนี่ย
ซึ่งนักมวยก็ถามคำตอบคำตามสไตล์แต่ก็ได้เนื้อหาสาระสำคัญนะครับ
ว่าเจ้าตัวก็ถ้าแต่งงานแล้วยังไม่ได้มีลูกทันทีอีกสองปีนะครับอยากจะชกมวยไปก่อนครับ
แล้วสาเหตุที่รีบมั่นกับคุณจ๋านี่
ก็อยากให้น้องจ๋ามั่นใจครับผมว่าผมมั่นกับน้องจ๋าว่า จะไม่ทิ้งน้องจ๋าประมาณนี้ครับผม
ผมก็สัญญากับพ่อแม่น้องจ๋าว่าผมก็จะดูแลน้องจ๋าให้ดีที่สุดครับผม
ก็อยากให้ พ่อแม่น้องจ๋า เชื่อใจผมแล้วก็มั่นใจผมครับผม
ก็จะทำหน้าที่ที่เป็นสามีของน้องจ๋า

หลังแต่งงานเสร็จแล้วอยากมีลูกเลยไหมครับ
ยังครับผมยังยังไม่อยากมีลูกครับผม ก็รอสักสองปีครับผม
ไม่ได้ครบซ้อนครับผมก็ผมเลิกกับ น้องเก๋เลิกกับผมก่อน
ผมก็ไปเจอน้องจ๋า ที่ร้านครับผมร้านร้านแห่งหนึ่ง ครับ

ผมก็ยอมรับว่าผมยังคุยกันกับน้องเก๋
แต่ว่าเราคุยกันแค่ว่าเป็นพี่เป็นน้องครับผม
ก็อยากให้ เก๋ก็ เจอคนที่ดีเจอคนที่ดีแล้วก็อยากให้ มีชีวิตที่ดีครับผม
ส่วนที่บอกว่าร้านแห่งหนึ่งเนี่ยก็ได้ข่าวกันมาว่าเป็นร้านข้าวต้มนะครับ
ชื่อร้านข้าวต้มสามบาทก็ลองไปดูกันนะครับ

ไม่เกินสามสี่ถ้วยครับได้เจอเนื้อคู่แน่นะครับ

แน่นอนสภาพร่างกายก็ดีขึ้นตามลำดับ
สภาพจิตใจดีแบบนี้กำลังใจเต็มเปี่ยมนะครับ
เวลาประมาณสักสองเดือนเสร็จไม่น่ามีปัญหาในการป้องกันแชมป์โลก
ไฟล์ต่อไปแต่ว่าคู่ชกยังไม่ได้นะครับผู้ท้าชิง
คือตามข่าวเนี่ยวงในก็บอกกันว่าเป็นทางเม็กซิโกซึ่งก็มีการเปิดเผยมาแล้ว
แต่ว่าไม่ได้บอกชื่อดังนั้นที่เหลืออยู่นะครับ
ในสิบห้าอันดับผู้ท้าชิงเนี่ย อันดับเจ็ดเนี่ยก็จะไปชกกับฮวนฟานซิสโกเอสตาดา
ก็คือทางโอรูฮูต้าที่สหรัฐอเมริกาแทนที่ของไฟล์ศรีสะเกดเนี่ยนะครับ
วันที่แปดกันยายนก็จะเหลือแค่นี้ครับ
อันดับเก้าอันดับสิบสองแล้วก็อันดับสิบ
ซึ่งสถิติก็ชก สามสิบสอง ชนะ ยี่สิบแปด น็อก ยี่สิบ แพ้ สี่ เป็นการแพ้น็อก หนึ่ง แล้วก็เสมอ หนึ่ง
ก็ถือว่าแข็งที่สุดในสามคนของอันดับที่เหลืออยู่
แล้วก็อันดับสิบสองก็คือฮูลิโอเซซ่ามาติเนสนะครับชกสิบเอ็ดไฟล์ชนะสิบน็อกเจ็ดแพ้หนึ่ง
และอันดับสิบสามก็คืออีรานดีอาร์สนะครับชกสิบเก้าชนะชนะสิบสี่น็อกหกแพ้สองเป็นการแพ้น็อก ทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เสมอสามครั้งแต่ว่าอันดับโลกเนี่ยเดี๋ยวจะประกาศใหม่ช่วงต้นเดือนนี้ต้องดูวันที่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าสามคนนี้อาจจะไม่ได้ชี้วัดกันนะครับเรื่องของว่าฝีมือใครดีกว่า
แต่ชี้วัดกันที่ว่านักมวยคนไหนในสามคนนี้ที่พร้อมมากที่สุดในการที่จะสู้กับศรีสะเกด
ว่าถ้าเกิดว่ามีการติดต่อไปในช่วงเวลานี้ต้องเริ่มฝึกซ้อมแล้วนะครับ
แล้วก็มีความพร้อมหรืออาจจะซ้อมก่อนหน้านี้มาแล้ว
ด้วยไม่อย่างนั้นเจอศรีสะเกดในช่วงเวลาแบบนี้ที่ถือว่าเป็นมวยที่ดีที่สุด
รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ถือว่าเป็นงานที่อันตรายมากถ้ามาเยือนศรีสะเกษในประเทศไทยนะครับ